ตอบคำถามในสิ่งที่ฝากให้สื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชน
ไปตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ
คือผมกราบเรียนว่าถ้าใครทำงานกับผมที่ถ้ำหลวงที่เจอกับผมที่ถ้ำหลวงมา
แล้วได้นั่งคุยกับผมอยู่ตลอด หรือบางคนเจอกับผมที่ลำปาง
และได้นั่งคุยกับผมตลอด จะรู้ว่าผมจะให้ความเห็นอย่างหนึ่งว่า
ทุกคนเนี่ยมีหมวกที่สวมเนี่ยคนละบทบาท ถ้าเราเลือกเราสวมบทบาทใดแล้ว
เราอยากจะทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุด วันนี้ผมเลือกสวมบทบาทราชการนะครับ
จริงๆแล้วผมกราบเรียนว่า ตอนที่เรียนวิศวะมาเนี่ย
ก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะรับราชการแต่คุณแม่เป็นคนบอกว่าอยากให้รับราชการมากๆ
เมื่อเรารับราชการแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
ผมกราบเรียนว่า ในการทำงานในระบบราชการที่ผ่านมา
เราตั้งใจเป็นอย่างดีผมเติบโตมาจากกรมที่ดิน นะครับ
ผมเติบโตมาจากกรมที่ดิน เราลองไปดูว่ากรมที่ดินเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเป็นอย่างไร
วันนี้กรมที่ดินเป็นอย่างไร นะครับเราปฏิรูปเรามีระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นแอปพลิเคชันของระบบราชการที่ดาวน์โหลดมากที่สุดในประเทศไทย
และ search มากที่สุดในประเทศไทย ผมกับทีมงานลูกน้องหลายคนเป็นคนที่ช่วยกันพัฒนาตรงนี้มา
เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องเดินไปติดต่อสำนักงานที่ดินสามารถ search ข้อมูลตัวเองได้
เพื่อให้ประชาชนลดค่าใช้จ่าย เราตั้งใจมาตลอดจนกระทั่ง ผมดำรงตำแหน่งสูงที่สุดในกรมที่ดินคือเบอร์สอง ของกรมที่ดิน
ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้กรุณานะครับให้โอกาสเราบอกว่า ถ้าอยู่เบอร์สองแล้ว ก็อยากให้ไปอยู่ที่อื่น
นะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทย และก็รับราชการที่ เป็นผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายพะเยา ลำปาง และวันนี้มาถึงปทุมธานี
จะเห็นว่าทุกพื้นที่ที่ผมอยู่ ไม่ว่าจะอยู่สั้นอยู่ยาว เราทำงานเต็มที่จริงๆ ถามว่าความสุขของการทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงที่เห็นประชาชนได้มีความสุข เห็นประชาชนยิ้ม นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสวมหมวกราชการเราก็ยังอยากจะสวมหมวกราชการให้ดีที่สุด
มีคนเคยถามผมเหมือนกันว่าแล้วหลังจากชีวิตราชการแล้วจริงๆอยากไปไหน ผมบอกว่าผมอยากสอนหนังสือ ถ้าใครจำที่ถ้ำหลวงได้ วันนี้ความตั้งใจก็ยังอยากจะเกษียณราชการแล้วก็ยังอยากสอนหนังสืออยู่เสมอ นะครับ
ขณะเดียวกัน อีกเรื่องประเด็นหนึ่ง ตลอดเวลารับราชการในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เราจะต้อง ย้ายทะเบียนบ้านมันเหมือนในอำเภอฮะ ในอำเภอก็ต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในที่บ้านพักในอำเภอในอำเภอนั้นๆเพราะการที่เราจะเป็น ผู้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วเราบอกว่าเราไม่เป็นคนของพื้นที่นั้นมันมันไม่เหมาะสม ในอำเภอก็ต้องอยู่ในอำเภอของตัวเองต้องอยู่ในบ้านพักของในอำเภอ
งานจังหวัดเหมือนกันก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าจังหวัดนั้นๆนะครับวันผมอยู่เชียงรายผมก็ย้ายทะเบียนบ้านจากกรุงเทพเข้าเชียงราย ย้ายจากเชียงรายมาพะเยาก็ย้ายทะเบียนบ้านพะเยามาลำปางก็ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ปทุมก็ย้ายทะเบียนบ้าน วันนี้ทะเบียนบ้านของนายณรงค์ศักดิ์ถ้าใครอยากจะเสิร์ชนะครับ เลขที่หกถนนเทศปทุมตำบลบางปรอก

คนมาถามหรือมีคนแม้แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่งก็ยังบอกว่า ให้อยากให้ผู้ว่าไปช่วย ที่กรุงเทพ ตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงที่ได้รับเกียรติตรงนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปทุมแค่สองเดือน แล้ว แล้วแล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่นผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้อย่างไร นะครับว่าเอ๊ะผมไม่รักคนป
ทุมแล้วหรือ นะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่า เราอยู่เชียงรายพะเยาลำปางเราทำให้พื้นที่เขาเต็มที่ วันนี้ผมเชื่อว่า ในสามจังหวัดที่ผ่านมา คนรับรักผมมีมากกว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าหรือคนเกลียดผมเพราะว่า ซึ่งมันกลับกันนะครับสำนวนเราบอกว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อโดยปกติแล้วเราทำอะไรก็จะมีคนไม่ชอบขี้หน้าเยอะแยะแต่ผมเชื่อว่าในสามจังหวัดที่ผ่านมามีคนรักมากกว่า เราถือว่า
เป็น ความภาคภูมิใจของตัวเราเองแล้วเกียรติยศของครอบครัวแล้ววันนี้มาอยู่ปทุมถ้าถามคนปทุมจริงๆ ผมก็เชื่อว่าเขาก็เห็นความแตกต่าง ผมก็เชื่อว่าเขาอยากให้แผนที่เราคิดอยู่บรรลุวัตถุประสงค์ เขาก็คงอยากให้ผมเป็นผู้ว่าปทุมต่อ นะครับอันนี้ ผมเชื่อว่าถึงแม้ไม่ใช่คำตอบแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนคงตีความได้นะครับ